ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปดูกันที่จังหวัดปฐุมธานีกันก่อนเลย
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าภาวะมาก
โดยเฉพาะบ้านที่มีน้องหนูสักประมาณ สี่ห้า ขวบ
เพราะว่าล่าสุดค่ะแก๊งลักเด็กอารวาสในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เคสล่าสุดลายล่าสุดเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงอายุสี่ขวบอะค่ะคนร้ายสี่คน
ใช้ยาค่ะป้ายไปที่จมูกแล้วน้องเนี่ยสลบแต่ว่าเคราะห์ดีมากคนร้ายไม่สามารถเอาตัวน้องไปได้มีพลเมืองดีเข้ามาเห็นซะก่อนก็เลยไปบอกคุณแม่ของน้องเคราะห์ดีมากนะคะตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
เพราะฉะนั้นใครที่ดูข่าวเราอยู่ช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวอุสาวงวัย
เป็นคุณแม่ของน้องอายุสี่ขวบ
อาศัยอยู่ที่แคมป์คนงานจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
หลังหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งติดกับสารเจ้ากลางคลองบางโพใต้
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงคือช่วงบ่ายสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่ลูกสาวกับเพื่อนอีกสักประมาณ สามถึงสี่ คนค่ะ
เข้ามาขับวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้
มีผู้ชายสามคนลงมาพูดคุยกับลูกสาว
ชายคนหนึ่งทำทีว่าจะไปซื้อของที่ร้านใกล้กับจุดที่น้องวิ่งเล่นกันอยู่
ทำทีแบบนี้เพราะจะไปดูต้นทาง
ส่วนอีกสองคนก็แยกย้ายกันปฏิบัติหน้าที่
สบโอกาสก็ใช้ยาค่ะยาป้ายจมูกลูกสาว
หลังจากนั้นน้องก็เลยมีอาการสลึมสลือแล้วก็สลบไป
จากนั้นเพื่อนของลูกสาวเนี่ยวิ่งมาบอกบอกตัวเธอก็
คือบอกคุณอุสาเนี่ยบอกว่าเนี่ยมาดูหน่อยน้องสลบไปแล้วนะคะ
ตัวเองก็เลยวิ่งออกไปดูเห็นผู้ชายทั้งสามคน
ชายทั้งสามคนก็ตกใจรีบวิ่งกลับขึ้นไป
ขับรถกระบะแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
หลังจากนั้นก็พาลูกสาวไปส่งโรงพยาบาล
น้องนอนสลบไม่รู้สึกตัวสองวันหนึ่งคืนนะคะ
คุณแม่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นแก๊งลักเด็ก
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเอง
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
บอกตำรวจแบบนี้บอกว่าช่วยติดตามตัวคนร้าย

เพราะว่าอันนี้ถือว่าเคราะห์ดีภัยสังคม
ถือว่าเคราะห์ดีที่ตัวน้องไม่ถูกลักขโมยไป
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่ของน้องหน่อยค่ะ

คือว่าไปเล่นไปยืนดูอยู่กับผู้น้องค่ะแล้วเขาก็วิ่งมาบอกว่าน้องไอซ์โดนอะไรป้ายที่จมูกไม่รู้แล้วก็ล้มไปเลย
พวกหนูก็เลยแตกตื่นวิ่งออกไปดูกัน อืมพอไปดูแล้วเป็นไงครับ
ก็น้องก็เริ่มจะแบบหมดสติอะค่ะพี่ ใช่สลึมสลือพอ สลืมสลือไปแล้ว
อืมใช่แล้วเขาเขาก็ทำท่าทีแบบรีบลนทุลายขึ้นรถกันไปเลยไปรักษาที่โรงพยาบาลปทุม
อืมแล้วหมอว่าไงบ้างครับ หมอเขาบอกว่าน้องน่าจะง่วงมาหรือเปล่า
หนูก็เลยไปปรึกษาหมอใหญ่อีกคนนึง
บอกว่าน้องมีอาการแบบนี้เขาก็เลยบอกว่า

หนูก็บอกใช่อาจจะโดนยาโดนยาป้ายมาประมาณนี้

คือว่าหมดสติไปหนึ่งคืนกับอีกสองวัน อืมเนี่ยค่ะ
คุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยหลังจากที่โดนป้ายยาหมดสติหนึ่งคืนกับอีกสองวันนะคะ

อดคล้องกับชุดข้อมูลที่เราก็ไปถามแล้วก็พูดคุยกับแม่ค้า
ร้านขายของชำที่คนร้ายไปซื้อของ
ก็คือนางเวียงเขียนศรีอ่อนอายุห้าสิบหกปี
เล่าบอกว่าก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะไปก่อเหตุ
แวะซื้อของที่ร้านนะโดยคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
เดินลงมาจากรถอายุสักประมาณหกสิบปี
ทำทีว่าจะซื้อสินค้าเป็นเงินผ่อน
แต่ตอนนั้นคุณป้าบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกค่ะ
คนร้ายก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปที่จุดเกิดเหตุ
เราไปพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกพีรพลโชติกเสถียร
ผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานีบอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปเก็บไปรวบรวมเรื่องพยานหลักฐานต่าง

ไปสอบปากคำพยานเพิ่มเติมหาเบาะแสของผู้ต้องสงสัย
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ
ว่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมชาวปฐุมธานีที่ดูข่าวของเราแล้วก็มีเบาะแส
ก็สามารถแจ้งไปที่สพเมืองปฐุมธานีเพิ่มเติมได้นะคะ

ยิ่งถ้ามีข่าวรักเด็กแบบนี้เนี่ย
ต้องเฝ้าระวังลูกหลานตัวเล็กให้ดีด้วยนะคะ